ข่าวนี้นะครับพ่อสงสารลูกสาวจับใจ
คือลูกสาวแต่งงานมีลูกแล้วล่ะนะครับแต่ว่าลูกเขยเนี่ยนะครับ
ลูกเขยเนี่ยนะครับติดยาเสพติดติดยาเสพติดแล้วซ้อมลูก
ซ้อมเรื่อยมาซ้อมเรื่อยมาจนล่าสุดพ่อเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
ก็เลยเอามีดแทงแทงลูกเขยตายเลยครับ
แล้วพ่อก็ยืนรอมอบตัวอยู่เหตุสลดนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้า
กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งนี้เห็นไหมครับ
ล้มคว่ำไปแล้ว นะฮะจับภาพในเอกชัยภูแว่นอายุสามสิบเจ็ดปี
ที่วิ่งฟึ๊บไปเมื่อกี้นะครับสามีของนางสาวสิริมนต์
อายุสามสิบสามปีนะครับที่วิ่งไล่ตามภรรยาออกมาแล้วมาขึ้นมอเตอร์ไซค
แต่คิดว่ามอเตอร์ไซค์คงไม่มีกุญแจเสียบเอาไว้ก็เลยทิ้งทิ้งแล้วก็วิ่งตามต่อ
จากนั้นเนี่ยครับพ่อตาวิ่งผ่านไปเหมือนกันนายจันตาเงินชะจานะครับ
อายุห้าสิบเก้าปีพ่อของนางสาวสิริมนต์เนี่ย
วิ่งตามไปติดติดครับ นางสาวสิริบลเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายเอกชัยคลั่ง
คลั่งจากการเสพยานี่แหละครับตอนนี้เป็นศพแล้ว
ทำร้ายทุบตีเธอจนสลบฟื้นขึ้นมาเธอก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือ
พ่อเนี่ยหยิบมีดที่เธอวางไว้ในบ้านนะครับคือจะเตรียมไว้ซ่อมท่อประปานะครับ
ติดมือมาด้วยจังหวะนั้นพ่อก็พยายามเข้าห้ามแต่สามีไม่ฟัง
พ่อก็เลยใช้มีดแทงไปที่หลังครั้งหนึ่งแต่สามีก็ไม่ได้บาดเจ็บมากนักในตอนนั้นนะครับเธอวิ่งหนีฮะวิ่งหนีสามีวิ่งตาม วิ่งตาม เสร็จปั๊บ ก็เป็นนี้เป็นจุดเกิดเหตุ ใช่ไหมครับ
อย่างในคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับมีการขู่จะฆ่าให้ตายเธอก็วิ่งไปหาที่หลบ
จากนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับจนเหตุการณ์สงบมารู้ทีหลังว่าพ่อเนี่ย
วิ่งตามมาแล้วสู้กับสามีแย่งมีดกันแล้วพ่อแทงสามีจน
เสียชีวิตแล้วก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนางสาวสิริมนต์เล่าต่อ
บอกว่าอยู่กินกับสามีมาสี่ปีลูกสองคนครับ
ทีแรกสามีก็เสพยาแต่เสพไม่มาก
แต่ครึ่งเดือนเดือนครึ่งขออภัย
เดือนครึ่งมานี้เสพหนักเหลือเกินหลอน
กล่าวหาว่าเธอมีชู้หาเรื่องทำร้ายร่างกายเธอครับ

แต่เวลามีเงินนะบอกให้เธอนี่แหละไปเอาจากพ่อจากแม่มา
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็รู้กันดีว่าเธอถูกทำร้ายเป็นประจำ
กระทั่งลูกสาวคนโตบอกทนดูไม่ได้ขอไปอยู่บ้านยายก็แล้วกัน

ต้องตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยนะครับ
เพราะจะปกป้องเธอเพราะสามีทำร้ายเธอมาตลอด

บอกว่าคงเป็นเธอนี่แหละที่ต้องตายครับ